ค่ะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
รถของตำรวจท่องเที่ยวที่จอดอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ
พร้อมกันค่ะตกใจเหมือนกันมันเกิดอะไร
เกิดจากรถที่มันตรงไหนที่มันเสียแล้วไฟลุกหรือเปล่าหรือเกิดจากคน

เนี่ย คือมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไฟมันลุกพลึบแบบนี้
รถตำรวจเป็นรถติดแก๊สเหรอ
แต่ตรงนั้นมันส่วนหน้าเลยนะคุณน้ำแข็งหรือว่าไหม้เครื่องยนต์หรืออะไร
แล้วเครื่องยนต์มันมีปัญหาหรือยังไงคุณผู้ชม
ตอนที่ตำรวจเขามาเจอเห็นไฟลุกท่วมแบบนี้

ต้องให้เจ้าหน้าที่เร่งฉีดน้ำดับเพลิงใช้เวลาอยู่

นั้นไฟก็ดับค่ะโอ้ยดูสิกลายเป็นรถตำรวจนี่เสียหายหนักเลยอะ
ข้างหน้าแบบนี้นะ มันเกิดอะไรขึ้น ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ครับ
เขตเทศบาลเมืองมุกดาหารเอ๊ะเขามีกล้องวงจรปิดไหมนะคะดอม
ต้องมีสิฮะ ทีนี้ดูกล้องวงจรปิดหน่อยไหมล่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จะได้เห็นว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไร อะนี่นี่
นี่ยังไงล่ะคะผู้ชายคนที่ชี้ลูกศร เอาชี้ลูกศร ครับ
ผู้ก่อเหตุด้วยเหรอลองดูหน่อยคุณผู้ชม
เมื่อกี้เห็นไหม คือพอเขาเดินไปดูสิ พอเดินพ้นไป
ไฟลุกเลย ใช่ ไฟลุกแบบนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ก็ถือแกลลอนน้ำมันมา
แล้วมาข้างรถตาโล่ของตำรวจท่องเที่ยวนี่แหละ ครับ
หลังจากนั้นไฟมันก็ลุกพลึบจากล้อหน้าด้านซ้ายก่อนไง
แล้วหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เขาเดินไปเลยนะ อืม
คือไม่ได้หยุดยืนดูผลงานของตัวเองอะไรเลยไปทางนู้นอะ
ทางตลาดอินโดจีนนะคะ เจ้าหน้าที่เห็นแบบนี้ใช่แน่ๆ ครับ
แกะรอยกล้องนี่เห็นไหมไอ้ช็อตนี้เห็นถือแกลลอนน้ำมันเลย
ใช่พอมาเสร็จแล้วปั๊บอะไฟลุกนี่แป๊บเดียวนะ
ไม่กี่วินาทีค่ะตำรวจก็ต้องไปตามตัวแกะรอยกล้องวงจรปิดต่อค่ะ
ว่าผู้ชายคนนี้เดินไปทางตลาดอินโดจีนแล้วไปไหนต่อ
คุณว่าตำรวจไทยเก่งไหมล่ะ มานั่งอยู่ตรงนี้ เก่งสินี่
ร้อยแล้ว จับกลุ่มตัวได้ค่ะนี่คือเอ่อชายวัยห้าสิบสองปี
แล้วพอตรวจสอบเอกสารประจำตัวอ้าวเจอบัตรประจำตัวผู้พิการ
เขามีอาการทางประสาทด้วย ตำรวจถามนะถามถึงเรื่องการก่อเหตุ ครับ
แต่ตำรวจถามเท่าไหร่ก็จับใจความไม่ได้เลยอะรู้แค่ว่าเขาอะ
เผากระบะตำรวจจริง ซื้อน้ำมันมาใส่แกลลอน อืม
แล้วก็เดินมาจากปั๊มเลยพอมาถึงตรงเนี้ยมันเหมือนกับ
เขามาคนเดียวนะคุณผู้ชมแต่เขาได้ยินเสียงในหูอะ
ไม่รู้ใครมากระซิบข้างหูเขาเหมือนกับเป็นคนจะมาขู่ฆ่า
เขาก็เลยเอาเอายังไงดีอะเอาน้ำมันที่ซื้อมาเนี่ย
ไปในล้อรถกระบะแล้วเอาไม้ขีดจุดไฟเผาค่ะ
โอ้โห ที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้นะเคยไปรักษาที่โรงพยาบาลมา
หนึ่งเดือน แล้วตัวเขาหลบหนีออกมาทีนี้ตำรวจก็เลยคิดว่าอืม
อาการแบบนี้ ทรงแบบนี้น่าจะขาดยาหรือเปล่าครับ
ทำให้อาการกำเริบแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ